สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะนี่
กลับมาจากเกาหลีมาเหรอคะมามาถึงเมื่อไหร่คะ
รถเมย์ถึงเช้ามืดวันนี้ล่ะค่ะ ใครๆก็ไปเกาหลี
เราไปทำงาน เราก็ไปทำงาน แองจี้

วันนี้มีคนรอสัมภาษณ์เยอะอยู่นะ สัมภาษณ์คุณนาย ม้า ทำไมอะ ทำ สัมภาษณ์คุณแม่เหรอ
ก็คุณแม่มดนั่นแหละไปพูดในรายการว่าแฟนคุณนายม้าขับชอบนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์

นักข่าวก็มาถามกันใหญ่ว่าแฟนคนปัจจุบันคุณนายม้า
ไม่ได้พูดอาจารย์เป็นหนึ่งพูด

ปรากฏนักข่าวจะลงมาสัมภาษณ์คุณนายมาว่าตกลงแฟนคนปัจจุบันเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์เหรอ
บอกไม่ใช่
ไม่ใช่แฟนยังไม่มีแฟ

เสียสาวมานานแล้วอันนี้มันจะเสียศูนย์แล้ว
มันไม่ได้เสียสาวอย่างที่อีเช้ามันพูดอะเสียศูนย์แล้วคนนี้
เดี๋ยวบอกก่อนนะคะคุณหนุ่มกัญชัยไม่สบาย อ๋อพี่หนุ่ม
จริงวันนี้เป็นคิวของคุณหนุ่มกัญชัย
แต่คุณหนุ่มกัญชัยกลับมาจากน้ำท่วม

เข้าโรงพยาบาลนะทุกที หน่อยไหมแต่หน่อยนะหน่อย

ตอนนี้เวลาคุณเป็นไข้หวัดหรืออะไร

บางคนไปกินยาพาราอะไรมันก็จะหายถูกต้องไหม
เขาบอกว่าทุกวันนี้ไอไวรัสมันกลายพันธุ์เป็นสายพันธุเอ

พี่หนุ่มยังโอเคอยู่

เบล เรื่องของลาลาเบลกันดีกว่านะคะ วันนี้ก็คุณพ่อของลาลาเบล
วันที่ ยี่สิบสาม กันยาเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะนายชวริตนรพันธ์พิพัฒน์
ก็คือเป็นพ่อของนางสาว ทิติมาหรือว่าลาลาเบลเนี่ยนะคะ
ก็เดินทางมาที่สนบุคโลเพื่อมอบหลักฐานทางคดีให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
โดยระบุว่านำปลาปีกนกตัวอื่นของลาลาเบลจากที่บ้านมาให้กับตำรวจ
เปรียบเทียบกับวัตถุพยานอื่นเพื่อให้สำนวนทางคดีรัดกลุ่มมากยิ่งขึ้น
ซึ่งตอนนี้เองตำรวจก็ยังไม่ได้เปิดเผยผลชนสูตร
รวมทั้งผลตรวจเลือดนะคะของนายรัชเดชให้ทราบ
แต่จากนี้เชื่อว่าตำรวจจะเป็นผู้ให้ข้อมูลเองทั้งหมด
เห็นว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาในเจ้าหน้าที่เร่งรัดทำคดีสุดความสามารถ
ตนก็ไม่ได้กังวลอะไรแต่อย่างไรก็ตามค่ะ
จนถึงตอนนี้ตนยังไม่ได้พูดคุยกับนายรัชเดช
ซึ่งผู้สื่อข่าวก็รายงานเพิ่มเติมนะคะบอกว่า

ผลการชนสูตรอย่างไม่เป็นทางการของลาลาเบลพบว่า
เสียชีวิตจากอาการช็อกจากการดื่มสุรา

แอลกอฮอลอินโทซีเอชั่นนะคะปริมาณแอลกอฮอลในเลือดสูง
สูงถึง สี่ร้อยสิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ไม่พบสาร เสพติดใน ร่างกายและ ไม่พบพุง พุง พุง
ยีนหรือว่าโครโมโซมหรือสาร ดี เอ็น เอ ของผู้อื่น
ในร่างกายผู้ตายด้วยนะคะ นั่นก็คอเคลีย
กรณีการเสียชีวิตของลาลาเบลบอกว่าที่เสียชีวิตใน
ล็อบบี้ของคอนโดแห่งหนึ่งซึ่งตำรวจได้รวบรวม
พยานหลักฐานผลการชนะสูตรศพเพื่อตรวจสอบว่า
การตายของลาลาเบลนั้นเกี่ยวข้องกับนายรัชเดชหรือว่าน้ำอุ่น
อายุ ยี่สิบสี่ ปี หนุ่มพริตตี้บอยหรือเปล่านะคะ
ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดค่ะ
รายงานแจ้งข่าวว่าผลชนสูตรเบื้องต้น
ก็พบว่าช็อกจากการดื่มสุราโดยพบปริมาณแอลกอฮอล
สูงถึง สี่ร้อยสิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
จากการดื่มสุราหลายคนอาจจะสงสัยค่ะว่า
ต้องดื่มมากขนาดไหนล่ะถึงมีภาวะเป็นเช่นนี้ได้

ถูกต้องแล้วก็สัญญาณเตือนก่อนที่จะช็อกไปเนี่ยเป็นอย่างไร
ทีมข่าวก็เจาะประเด็นของไทยรัฐออนไลน์พูด
ต่อยอดจากอาการดังกล่าวเนี่ยนะคะกับนายแพทย์นิพนธ์
ชินานนเวศผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการ
ควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยมีเนื้อหาใจความอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะ
เขาบอกว่าการได้รับแอลกอฮอลขนาดสูงเนี่ย
จะมีฤทธิ์คล้ายกับยาสลบ ได้แก่ไม่รู้สึกตัวเลย อืม
แล้วก็กดการหายใจแต่อาการในช่วงแรกของการดื่มสุ
ดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยนะคะผู้ดื่มอาจจะมีพฤติกรรมก้าวร้าว
เคลื่อนไหวมากกว่าปกติเลยตื่นตัวพูดมากขึ้น
เนื่องจากว่าสารสื่อประสาทที่ออกฤทธิ์กระตุ้นสมองเพิ่มมากขึ้น
แต่เมื่อได้รับแอลกอฮอล์ปริมาณมากขึ้นไปอีก
พิษของ แอลกอฮอล์ก็ กดการทำงานของ สมองโดย เฉพาะ ก้านสมอง ก็ ยังเต้นอยู่ เลยเนาะอืมก็ คึกไงยังคึกอยู่
และศูนย์ควบคุมการ เต้น ของหัวใจ ในก้าน สมอง ด้วยนะคะ ก็ คงเล่าโอ้โห พุงพุง
ทั้งนี้เนี่ยการได้รับแอลกอฮอล์หรือว่าสุราเข้าไปในปริมาณมาก
ส่งผลให้ระดับแอลกอฮอล์ในเลือดสูงขึ้นทันที
และแอลกอฮอล์ในเลือดระดับต่างๆจะส่งผลต่อระบบประสาทดังต่อไปนี้
เขาบอกว่าถ้าระดับแอลกอฮอล์ในเลือดเนี่ยสามสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
หรือว่าดื่มสุราสี่แก้วแก้วละหนึ่งฝาขวดแม่โขงเนี่ยนะคะ
ผู้ดื่มก็จะมีอาการแบบคลึกคลื้นสนุกสนาน
อันนี้อันนี้ในปริมาณที่ปกติหน่อยน้อย
แต่ถ้าระดับแอลกอฮอลในเลือดเป็น ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
หรือว่าดื่มสุราหกแก้วแก้วละหนึ่งฝาขวดแม่โขงเนี่ย
ผู้ดื่มจะมีอาการแบบเริ่มควบคุมการเคลื่อนไหวไม่ค่อยได้แล้ว
เสียการเคลื่อนไหวไม่สามารถควบคุมได้ดีเท่าภาวะปกติ
หรือถ้าระดับแอลกอฮอล์ในเลือดเนี่ยสูงไปถึง หนึ่งร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
หรือว่าดื่มสุราสิบสองแก้วแล้วนะคะ
ผู้ดื่มจะเริ่มมีอาการเดินไม่ตรงทาง ยังเต้นอยู่เลย
ถ้าระดับแอลกอฮอลในเลือดมากกว่า สองร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
หรือว่าดื่มสุรา ยี่สิบสี่ แก้ว
ก็จะเริ่มมีอาการเนี่ยสับสนแล้ว
แต่ถ้าเกิดว่ามีแอลกอฮอลในเลือดมากกว่าสามร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

ผู้ดื่มจะมีอาการง่วงสับสนงงงวยแล้วก็ซึม
แต่ถ้าระดับแอลกอฮอลในเลือดมากกว่า สี่ร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป
ผู้ดื่มจะเกิดอาการสลบแล้วก็อาจจะถึงตายได้
ก็ คือแบบ โอเวอร์ overdose ใช่ไหม อันนี้ไงอัน นี้สี่ร้อยเท่าไหร่นะ ใช่
คือโอเวอร์สี่ร้อยสิบแปดค่ะ อันนี้คือไม่รู้เรื่องแล้วอะคือแบบแทบจะสลบแล้วอะ สี่ร้อยสิบแปด
คือเอาง่ายตั้งแต่กรณีของลาลาเบลเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกว่าอายุยี่สิบห้ารถเม
กลายเป็นข่าวที่สังคมติดตามกันมาตั้งแต่ปลายอาทิตย์ที่แล้ว
ว่าเด็กคนนี้ตายไปได้ไงแล้วก็มีการพูดถึงอาชีพพิตตี้ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะฮะ
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยตำรวจก่อนหน้านี้ทำอะไร
ตำรวจเนี่ยเขาเชิญตัวน้ำอุ่นเนี่ยพิตตี้บอยเนี่ยที่พาลาลาเบลเนี่ยขึ้นคอนโด
แต่ตอนขึ้นคอนโดตอนนี้สังคมต้องการคำตอบว่าไง
ที่ไปตอนขึ้นคอนโดเป็นศพหรือหมดสติ
อย่างนะฮะเป็นศพหรือหมดสติ
ซึ่งตอนนี้ก็นี่แหละคือสังคมต้องการคำถามมากมายเลยเหลือกัน
ตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานเตรียมขอหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องแล้ว
ตอนนี้ก็ต้องส่งนาฬิกาของลาลาเบลไปให้ปอทตรวจสอบก่อน
ซึ่งเป็นนาฬิกาการวัดการเต้นของหัวใจ

มันมีกรณีของผู้ชายที่ใส่นาฬิกาสีทอง
เมื่อกี้เราเห็นแต่มีน้ำอุ่นถูกต้องไหม

เขาบอกว่าชาวเน็ตเนี่ยยังขุดคลิป
ที่มีหนุ่มใส่นาฬิกาสีทองมารูปไร้หน้าลาลาเบล
ตอนนี้นะฮะก็มันเป็นประเด็นอีกว่าอาจเป็นกลุ่มคนในปาร์ตี้หรือเปล่า

ทางด้านรองโฆษกตำรวจเขาบอกอย่างนี้
เขาบอกว่าวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งทำงานสืบสวนสอบสวนแล้วก็สอบปาก

ส่งตรวจพิสูจน์ร่างกายของน้ำอุ่นที่โรงพยาบาลตำรวจหลายครั้งแล้ว
มีการประสานข้อมูลทางวิทยาศาสตร์แล้ว
ตรวจสอบเส้นทางการเงินของบุคคลที่จัดงานขึ้น
ว่ามีเกี่ยวข้องอะไรกับผู้ตายหรือเปล่า
อันนี้คือสิ่งที่ตำรวจกำลังทำกันอยู่นะฮะ
ซึ่งตอนนี้ตำรวจทำงานไป จนจะครบทุกประเด็นแล้วนะฮะ
ตำรวจจะทำงานครบทุกประเด็นแล้ว
แล้วก็ขณะนี้ได้รับผลตรวจพิสูจน์ทางแล็บบางส่วนแล้ว
แต่คำถามว่าเมื่อไหร่สังคมจะรับรู้
ตำรวจบอกบางสิ่งบางอย่างมันยังอยู่ในรูปคดี
ไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะเป็นเรื่องที่อยู่ในสำนวน
รวมถึงต้องรอผลตรวจให้ครบทุกส่วนก่อน
ซึ่งทางทีมงานเนี่ยคงจะนำผลตรวจพิสูจน์ดังกล่าวเนี่ย
ไปประกอบกับการสอบปากคำ ค่ะ
การสอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้องทุกคน
เพื่อประกอบการพิจารณาไปสู่การแจ้งข้อกล่าวหา
นะฮะแล้วก็ออกหมายจับต่อไป
เขาก็ฝากไปถึงผู้ที่ทำอาชีพพริตตี้ว่า
ทุกวันนี้ห้ามไม่ได้หรอก

เพราะถามว่าผิดไหมมันไม่ได้ผิด
แต่ความปลอดภัยคุณก็ต้องดูแลตัวเอง

มันเป็นเหมือนขนาดแอปพลิเคชันแบบถูกต้องอะ
ยังมีแอปพลิเคชันหาเพื่อนกินข้าว

มันจะต้องไปจบที่การมีอะไรมีเพศสัมพันธ์กัน
เขาก็เลยบอกฝากไปสักนิดนึงนี่เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะฮะ
แต่ในขณะเดียวกันคำถามคือว่า โซฟา
โซฟานะไอโซฟาตัวที่ลาลาเบลอะ

เราไม่รู้ว่านอนตายหรือ เอาไปทิ้งเอาศพไปทิ้งไว้ตรงนั้น หรือไม่ ตาย

ถูกวันนี้คอนโดเขาทำบุญกัน

คนติดต่อขอซื้อโซฟาตัวนั้นเยอะมาก

มันเป็นเรื่องแปลกจริงเนี่ยโซฟาตัวนี้นะฮะ
โซฟาตัวนี้คือมันจากคดีของลาลาเบล
หรือนางสาวทิติมาอายุยี่สิบห้าปี
เสียชีวิตที่ล็อบบี้คอนโดแห่งหนึ่ง
แล้วก็มีพิตตี้บอยเป็นคนอุ้มลงมาเนี่ย
โซฟาตัวนี้นะครับโซฟามีผู้ใช้เฟซบุ๊กเนี่ย
ระบุว่าได้มีการเคลื่อนย้ายมาที่จุดหน้าห้องช่าง
เพราะมีกล้องวงจรปิดเนี่ยติดอยู่บริเวณดังกล่าว
ส่วนสาเหตุนะที่บางคนถามว่าอ้าวแล้วโซฟานี้จะทำยังไงต่อ

เพราะคนที่อยู่ในคอนโดก็มีหลายครอบครัวเหมือนกัน
วันนี้ก็มีการนิมนต์พระมาพรมน้ำมนต์
ตั้งแต่บริเวณลานจอดรถทางเข้าลิฟต์ทางเดิม
และรวมไปจนถึงหน้าห้องของไออุ่น
ก็คือหน้าห้องของพิตตี้บอยคนนี้นะครับ
ส่วนโซฟามีเฟซบุ๊กบิ๊กสิริโรธวงศ์
บิ๊กสิริโรธวงว่าได้มีการเคลื่อนย้าย
ไว้ที่จุดหน้าห้องช่างเนี่ยแหละเพราะมีกล้องวงจรปิดเนี่ยติดอยู่
ต้องขออนุญาตเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อน
ก็คือเอาง่ายๆเขาถามว่าทำไมโซฟาตอนนี้ไป
บริจาคไม่ได้เพราะมันยังเป็นหลักฐานสำคัญอยู่
ว่าศพอยู่งั้นอยู่มันก็แปลก
วันนี้ทั้งวันคอนโดรับโทรศัพท์คนขอซื้อ
คนขอซื้อโซฟาตัวนี้หลายลาย

คณะกรรมการคอนโดเขาบอกขายไม่ได้
และทางเจ้าของร่วมส่วนใหญ่
เขาพูดจริงว่าไม่ได้กลัวเรื่องวิญญาณหรอก

อยากจะรู้ความจริงเหมือนคนไทยที่กำลังรอคำตอบว่า
สรุปแล้วเนี่ยวันที่ลากไปที่เราเห็นคลิปลากกันไป
ขอคลิปอีกทีนึงเนาะคลิปที่ลากไปนั่นน่ะ

ตายที่ไหนแล้วเป็นเอาวันนี้เบื้องต้นเป็นอะไรตาย

บอกเลยว่าช็อกมีโอกาสช็อกและหมดสติแน่นอนอันนี้ก็มีภาวะเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจด้วย

ที่ไปกดกล้ามเนื้อ สมอง นะ
คุณดูเนี่ยที่คุณเขาถามว่าเฮ้ยไม่รู้จริงเหรอว่าเขาตายแล้ว

คือฉันกำลังสงสัยว่าใครที่ทำให้ตาย
วันนี้คนไทยเขาสงสัยว่าใครที่ทำให้ตายตอนไหน
เขาก็หวังข้อมูลว่าถ้าสมมุติไอ้สมาร์ทวอช
มันสามารถบอกได้ว่าเวลาสุดท้ายที่หัวใจเต้นอยู่

ว่าตายกี่โมงนะครับ อืม

ก็คือ ยี่สิบห้า กันยาอาจจะมีความชัดเจน
ใช่เขาบอกว่าพลตำรวจตรีสำริด
กล่าวเพิ่มเติมอีกบอกว่าส่วนผลการตรวจสอบข้อมูล
ในนาฬิกาสมาร์ทวอชของลาลาเบลนะคะ

ซึ่งลาลาเบลสวมใส่ก่อนที่จะเสียชีวิตนั้น

ตัวเลขต่างที่ปรากฏมีความน่าเชื่อถือหรือไม่อย่างไร
แต่นำมาเปิดเผยไม่ได้เนื่องจากว่าเป็นข้อมูลทางเทคนิค
ส่วนภาพเจ้าของมือที่สวมนาฬิการูปใบหน้าลาลาเบลเนี่ยนะคะ

เพราะว่าทั้งเจ้าของงานปาร์ตี้และลายน้ำอุ่นเนี่ยนะคะ ต่างก็ ปฏิเสธอยู่ ไหนก่อน
เขาบอกว่าขณะเดียวกันเนี่ยตำรวจกำลังตรวจสอบเส้นทางการเงินของเจ้าของที่จัดปาร์ตี้
ร่วมกับตำรวจภูทรภาคหนึ่งแล้วก็สภบางบัวทองว่าเป็นยังไงด้วยนะคะ
นั่นแหละตอนนี้แหละแล้วก็อย่างนาฬิกาสองเรือนที่ตอนนี้เป็นเจ้าปัญหาคือหนึ่งนาฬิกาสีทองถูกต้องไหมฮะ สอ ค่ะ
นี่เขาบอกว่าอาชีพเล่นหุ้น แล้วก็มักจะมีการจัดปาร์ตี้อย่างเงี้ยบ่อยๆอยู่แล้ว
แต่ปรากฏพวกเขาก็ไม่เบื้องต้นนะฮะ ไม่เจอยาเสพติด ตอนนี้ที่ตำรวจเขาพูดมาหนึ่งเนี่ยไม่เจอยาเสพติดแน่นอนนะ ค่ะ
เกิดจากพิษสุราอันนี้ขออีกสักครั้งหนึ่งนะฮะในเลือดที่มีปริมาณสูงถึงสี่ร้อยมิลลิกรัมเศษ ไม่พบสารหลั่งของผู้อื่นอะ
วันแรกมีอะ ไม่พบนี่ไง วันนี้วันนี้เมื่อนะฮะรวมถึงไม่พบยาเสพติดและร่องรอยการต่อสู้บนร่างกาย
คนที่ร่วมงานปาร์ตี้ คนที่ร่วมงานปาร์ตี้ที่บ้านย่านบางบัวทองเนี่ยบางส่วนก็มาใหม่
หากทุกอย่างเรียบร้อยดีในวันที่ยี่สิบห้ากันยายนจะมีจะมีการแจ้งความคืบหน้าของเรื่องหมายจับ

ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าตำรวจเนี่ยเตรียมแจ้งข้อเก่าหาสามข้อ
คือกระทำโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายการกระทำอนาจาร การกระทำอนาจารและกักขังหน่วงเหนี่ยวยอมรับว่ามีความใกล้เคียงตามที่คณะทำงานสื
สวนสอบสวนเนี่ยนำมาพิจารณาควบคู่กับคำพิพากษาศาลฎีกาเอื้องฆ่าโดยงดเว้น
จากหลักฐานที่มีในตอนนี้คาดว่าคดีนี้น่าจะมีผู้กระทำผิดเพียงคนเดียวฮะ

เพียงคนเดียวฮะ แต่ไม่ยืนยันนะฮะว่าเป็นนายรัชเดชหรือเปล่า
ซึ่งภายหลังสอบปากคำขยายผลมีหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงใคร
ก็จะแจ้งข้อเก่าหาเพิ่มเติมตรงนั้นได้นะครับ
ของลาลาเบลเนี่ยที่น่าจะเก็บหลักฐานชีพจรหัวใจซึ่งเบลเนี่ยสวมใส่ก่อนเสียชีวิตนั้นน่ะ
ต้องสอบถามหมอต้องสอบถามแพทย์อีกครั้งหนึ่ง
ว่าตัวเลขต่างที่ปรากฏความน่าเชื่อถือมันได้แค่ไหนก่อน
ความน่าเชื่อถือเนี่ยมันได้แค่ไหนแต่นำมาเปิดเผยไม่ได้
เนื่องจากเป็นข้อมูลทางเทคนิคส่วนภาพเจ้าของมือที่สวมนาฬิการูปใบหน้าเบล
เมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมเผยว่าตอนนี้มันเผยแพร่อยู่ในโลกออนไลน์
ทำให้คนต้องการคำตอบเหมือนกันว่ามันคือมือของใคร และมีส่วนเกี่ยวข้องอะไร
เพราะว่าทั้งเจ้าของงานปาร์ตี้แล้วก็นายรัชเดชเนี่ยต่างก็ปฏิเสธ
ขณะเดียวกับตำรวจเนี่ยกำลังตรวจสอบเส้นทางการเงินของเจ้าของบ้านในการจัดปาร์ตี้
ว่าเออร่ำรวยมาจากไหน จัดปาร์ตี้ บ่อยจังเลย นั่นไง อืมมีเงินเอามาจัดงานอืม อืม
ก็เล่นหุ้นเลยนะ เดี๋ยวก็บอกยี่สิบห้าเนี่ยเรียบร้อยละ อะไรนะ ยี่สิบ
อีกสองวัน ฮะ อีกสองวันเนาะ อีกสองวัน ก็วันพุธ เพราะหนูคิดว่าเขาคงต้องสอบให้ครบ
ต้องมีคนผิดแต่คราวนี้ใครจะเป็นคนผิดแล้วคนผิดที่เอาออกมาเนี่ยมันจะตอบโจทย์สังคมได้หมดไหม
เจาะลึกเรื่องนาฬิกงนาฬิกาเขาคุยกันหมดนะว่าเป็นของใครมาจากไหนมันต้องเป็นของเขาสิ โอ้ยมันก็อึ้งเนาะปรากฏว่าไอ้ค่ายมวยที่ฉันไปชกมวยอยู่ reception คนหนึ่งเป็นเพื่อนกับน้ำอุ่น

เขาก็บอกว่าปกติอะมันก็เป็นคนกินเหล้าหนักก็ไม่รู้เรื่องไหม

น้ำอุ่นคือคนที่แบกแบกแบกลาลาเบลคนสุดท้ายเนี่ย
แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเจ้าชู้
แต่ก็เป็นคนที่เจ้าชู้แบบเปิดเผย

ช่วยช่วยฉันจะเอามาสัมภาษณ์คือโอ้ยตอนนั้นฉัน
เขานี่หรือเปล่าเขาถูกเก็บตัว

ยังไม่ได้แบบ ณเบื้องต้นตอนนี้เขายังไม่ได้มีความผิดนะ

คุณแม่เพราะ ก็จ เขายืนยันแล้วเขาบอกเขาไม่ได้หนี

เขาก็รอให้ตำรวจมาจับตัวเขาตั้งแต่วันแรก
แต่ปรากฏคำว่าเฮ้ย คนนี้สรุปแล้วอะ
เขาไปรับลาลาเบลตอนห้าโมงเกือบหกโมง

คำถามที่สังคมต้องการแค่ว่า
ตอนที่มาอยู่ในคอนโดเขาอะเขาอยู่กับ
ศพหรืออยู่กับ คนที่เมา วันนี้เบื้องต้นตำรวจเขาออกมามาบอกไปแล้วว่าไม่มีการข่มขืนถูกต้องไหม
งจี้ ไม่มีดีเอ็น ไม่มีร่องรอย เพราะฉะนั้นความผิดของมันคืออะไรอะ ใช่ค่ะ ไม่มีร่องรอย ก็เมื่อกี้ทางทางเจ้าที่

ดื่มสุรา แสดงว่าถ้าช็อกจากการดื่มสุราอันนี้เราก็คือไก่กับไข่อะไรแสดงว่าจะต้องตายตั้งแต่ตอนที่
ยกขึ้นรถที่จะย้าย จากที่หนึ่ง ไปที่หนึ่ง เหมือนช็อกสลบไปแล้วตั้งแต่ตอนที่อยู่ที่งานเพราะตอน
สลบแล้วมันก็ค่อยไหลไงแม่ค่อยไปไง อืมเนาะ

แต่เรากำลังส่งกำลังใจไปให้ชาวอุบลราชธานีอยู่นะฮะ
เมืองดอกบัวตอนนี้ยังไม่พ้นวิกฤตแม้ระดับน้ำเนี่ยจะลดลงไปหลายเมตรแล้วล่ะค่ะ
แต่สภาพมวลน้ำเนี่ยยังท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตร
ชาวบ้านหลายคนเนี่ยเครียดจัดหลังน้ำเนี่ยลดพบว่า

เมื่อไปเห็นบ้านของตัวเองปุ๊บคือ
เราจะหาเงินที่ไหนมาซ่อมบ้านแล้ว ไอ้ แน่นอน
ตอนที่ยังมีคนช่วยอยู่เนี่ยคือชาวบ้านส่วนใหญ่เบื้องต้นตอนนี้

เมื่อเห็นสภาพบ้านเรือนของตัวเองที่แบบว่าหนึ่งขนย้ายของไม่ทัน
ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องไปเริ่มนับหนึ่งใหม่หมดเนี่ย

ตอนนี้ต้องเร่งสำรวจความเสียหายเพื่อเร่งรัด
การจ่ายเงินตามระเบียบของกระทรวงการคลังภายในเก้าสิบวัน
นับตั้งแต่วันเกิดภัยขณะที่พี่บินบรือฤทธิ์เนี่ย

มอบเงินบริจาคให้คนของคนไทยที่ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้ว
แองจี้ห้าร้อยหรือยัง
แววว่าห้าร้อยหรือยัง สี่ร้อยเท่าไหร่ละ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว สี่ร้อยคุณแม่ ต้องเช็ค
เดี๋ยวมาบอกกันอีกทีก็คือตอนนี้จะเอาเงินเหล่านี้
เอาไปให้ครอบครัวละห้าพันบาทเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ต้องยอมรับเลยว่าวันนี้เขาสามารถทำให้เงินได้สามร้อยสิบแปดครัวเรือน
ท่ามกลางบรรยากาศสุดอบอุ่นของจิตอาสา
ภาคประชาชนทหารเนี่ยคอยอำนวยความสะดวก
ขณะเดียวกันคำถามก็มีคนถามมาเหมือนกันว่า
เวลาที่ดาราลงไปกันเนี่ย
ไปช่วยเขา หรือไปสร้างความเดือดร้อน
คนที่โดนคนแรกก็คือคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี
วันนี้เดินทางไปร่วมกับทีมจิตอาสาทีมอื่นเนี่ย
ดูแลผู้ประสบภัยอย่างใกล้ชิดเนี่ยแต่ก็ไม่วายโดนคนวิพากษ์วิจารณ์ว่า
แรงในอินสตาแกรมเลยหลังจากเจ้าตัวเนี่ยโพสต์คลิปขนาดลง

ห่วงคนห่วงหมาห่วงไปหมด
ยกเว้นตัวเองที่ยืนนั้นคือ ขอบ กำแพงวัด ผ้า มาน้ำ
น้ำไหลแรงมากไว้น้ำลดจะกลับไปทำบุญที่วัดนะคะ

ขอบคุณคลิปจากน้องแตงกี้นะฮะ

คืออันนี้ที่เราเห็นพี่บุ๋มคืออย่างนี้พี่บุ๋มเนี่ย
เขาอยู่ในมูลนิธิมังกรเนี่ยเขาใส่ชุดของมูลนิธิค่ะ
คือเขาเข้าร่วมกับมูลนิธิที่ชนบุรีมานานแล้ว
ที่รถเมย์รู้มานะคะซึ่งพี่บุ๋มเขาก็คงลงพื้นที่

ซึ่งอันนี้จริงปกติเขาก็ไปช่วยเหลือสังคมของเขาอยู่แล้วอยู่เรื่อย
อยู่แล้วนะคะสำหรับพี่บุ๋มนะคะ
แต่ขนาดเดียวกันคนก็มาแขวะนางอีก
ถ้ามองไม่กี่วิแล้วพูดแบบนี้
ช่วยทำอะไรดีกับคนอื่นเขาบ้าง
อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วกลับมาดูคลิปนี้ใหม่นะ

ให้กำลังใจคุณบุ๋มเสียงวิพากษ์วิจารณ์

ยังไงล่ะคุณแม่ทำตัวยังไงล่ะ
ก็เหรียญมันก็มีสองด้านเนาะ

คนต่างจังหวัดอย่าลืมว่าเขาหาเช้ากินค่ำนะ

แล้วเกษตรกรไม่มีพื้นที่นาทำไร่แล้วเนี่ย
อย่าลืมว่าเมื่อก่อนหาเงินมาห้าร้อยต่อวัน
ต่อวันสองคนผัวเมียหาการเลี้ยงลูก
แต่วันนี้ดูดิไล่สวนก็ไม่มีแล้ว
ต่อให้น้ำลดจะเอาเวลาไปทำอะไร
จริงต้องบอกว่าถ้าเราแบบรู้สึกว่าเราอยากช่วยคน
เราช่วย ไปเถอะค่ะ ช่วยเถอะอืมไม่เป็นไรหรอกช่วยไปเลย
ใครจะพูดอะไรแต่ถ้าเราทำจริงเราตั้งใจจะทำอยู่แล้ว

พระพุทธเจ้าเคยตรัสว่ายังห้ามการนินทาไม่ได้เลย
ถูกแองจี้ยังนั่งนินทาคนทั้งวันเลย

แม่จะเมาพี่หนุ่มเมื่อกี้อยู่

เดี๋ยวพี่หนุ่มก็โทรศัพท์เข้ามาหาทันที

จนจนลำบากอะ ตอนแรกเมื่อคืนก็ตกใจ อืม
ส่งข้อความมา ตกใจเหมือนกันเช้ามืดเลยอะเฮ้ยเออ
พี่หนุ่มเป็นไรอะนอนเข็นเข้าโรงพยาบาลไปแล้วอะไร
นางเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่วันเสาร์เช้านางโทรมาหาฉันก่อน อ๋อ

แล้วนางไม่สบายจริงนางกลับมา

หนุ่มต้องส่งภาพมายืนยันเลยว่าเขาไม่สบายจริง
เอ๊ะแองจี้มึงหรือกู ฮะ

แล้วก็มีแขนสองแขน

เป็นชาวอินเดียอยู่ในรัฐราชฐานนะฮะ

กับการคลอดเด็กทารกออกมา

เป็นแฝดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เอง

กับมีขาแล้วก็มีมือส่วนเกินเนี่ย
งอกออกมาจากลำตัวช่วงหน้าอก
อย่างที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้นะ
จนไปถึงที่ท้อง
แล้วก็มีขาเนี่ยทั้งหมดสี่ขา
แต่ว่ามีมือเนี่ยสามข้าง

เห็นไหมเห็นไหมเห็นขาไหม

เห็นแขนมันมันงอกออกไปทางด้านนู้นเนี่ยไปอีกนะ
แขนหนึ่งก็เท่ากับเป็นสามแขนอยู่ด้วยกัน

แม่คนนี้เนี่ยชื่อว่าราจูอายุยี่สิบสี่ปี
นะคะก็เธอมีสามีเป็นชาวแรงงานที่รับค่าแรงรายวัน
นี่แหละค่ะว่าพวกเขาเนี่ยความรู้ก็ไม่สูงนักนะคะ
เมื่อราจูเนี่ยตั้งครรภ์ทางครอบครัว
แน่นอน แต่ก็ตรวจดูไม่มีการตรวจครรภ์ใดๆทั้งสิ้น แต่เขามีความรู้สึกว่าเขาเองเนี่ยน่าจะเป็นลูกแฝด
เพราะว่าคงท้องใหญ่มากๆเลย จนกระทั่งวันคลอดเนี่ยราจูก็ได้ไปคลอดเนี่ยนะฮะก็มีเด็กทารกชายออกมาก่อน
ภาพร่างกายแข็งแรงมากเลยค่ะ พอหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีทารกหญิงคลอดตามมาทันที แต่ว่าเป็นลักษณะผิดปกติอย่างที่เรา
นะตอนนี้ โดยคาดว่า จริงๆเนี่ยราจูเนี่ยน่าจะมีแฝดทั้งหมดสาม คนแต่ ผลปรากฏว่าอีกคนหนึ่งเนี่ย มัน คล้ายๆกับเป็นแบบเหมือนประสิทธิ์อะสาม คน ใช่ไม่ สมบูรณ์
ก็คือไปอิงไปอิงไม่ไม่ไม่ครบ คือแบบว่าร่างกายไม่ครบสมบูรณ์แบบ
มันก็เลยกลายเป็นไปงอกอิงอยู่กับอีกคนหนึ่งนะที่เป็นเพศหญิงเนี่ย
มันก็เลยแบบแทรกออกมานะก็เลยกลายเป็นแบบมีสีขาสามแขน
ดังด้านหมอเนี่ยนะคะหมอโรฮิเดชมีนาเนี่ยเขาก็บอกอย่างนี้ว่า
การทำคลอดให้กับ ราจูเนี่ยนะแม่รายเนี่ยนะก็เรียกได้ว่าใช้วิธีการแบบธรรมชาตินางคลอดเองนะ
เมื่อตอนเวลาตีสองกว่านี่แหละของวันศุกร์ที่ผ่านมา
เด็กชายเนี่ยปกติดีส่วนเด็กหญิงนี่มีภาวะแบบเขาเรียกว่าแฝดประสิทธิ์นี่แหละค่ะ
แล้วก็มีปัญหาเรื่องของการหายใจเล็กน้อย
แต่ว่าทางแพทย์ก็ใช้ออกซิเจนช่วยเลยทันที

ในขณะนี้ทารกเนี่ยอาการเนี่ยทรงตัวนะ
ไม่ใช่ว่าดีไม่ใช่ว่าแย่แต่ทรงตัว
ทางโรงพยาบาลก็เตรียมตัวที่จะแบบเอาทารกเนี่ยนะฮะไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งนะฮะอยู่ในเมืองชัยปุระ
ซึ่งก็ อาจจะทันสมัยหน่อยเป็นเมืองใหญ่
แต่การแพทย์ของอินเดียถือว่าเก่ง

เขาบอกอย่างนี้แฝดเนี่ยที่มันแบบว่ามีขาแขนโผล่ออกมาเนี่ยสามารถอาจจะผ่าตัดได้ อ๋อ
เอาส่วนเกินเนี่ยออกไปนั่นเองซึ่งเราก็อะโอเคถ้าตัดได้ก็นางก็เป็นปกติดีนะฮะ
อีกหนึ่งข่าวนะคะ รัฐบาลก็จ่อจะขยายสิทธิ์ สามสิบบาทรักษาทุกโรค
นี่แหละคือคนไทยอยากจะลองรอฟังอันนี้แหละ
ถูกต้องให้ครอบคลุมโรคร้ายแรงต่างนะคะ
นายสมคิตจตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีก็บอกว่า
นโยบายการขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืน
ในการประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์
การพัฒนาเศรษฐกิจรากฐานอย่างยั่งยืน
ว่าในช่วงเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันชะลอตัวแบบนี้
ไทยมุ่งขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืน
ผ่านการปฏิรูปโครงสร้างชุมชน
ด้วยความร่วมมือในรูปแบบประชารัฐ
ทั้งภาครัฐและก็เอกชนซึ่งประชาชน
เพื่อช่วยเหลือกเกษตรกรชุมชนตลาดประชารัฐการท่องเที่ยว
โดยนำธนาคารเฉพาะกิจของภาครัฐเนี่ย
มาช่วยเหลือทั้งความรู้และการเติมทุน
เพื่อร่วมพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็ง
และพัฒนาครอบคลุมในทุกด้านค่ะ
ประเทศไทยมีประชากรส่วนใหญ่เป็นเกษตรกร

เมื่อเกิดปัญหาภัยแล้งตลาดโลก

กู้เงินนอก ระบบวนเวียนซ้ำเหมือนเดิมอย่างเงี้ยนี่ไง

ทุกหน่วยงานต้องร่วมกันแก้ปัญหา
เพื่อขับเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกัน
เพื่อเสียบปลั๊กร่วมกันเปลี่ยนแปลงประเทศได้

ซึ่งตอนนี้นะคะยังอยู่ระหว่างหารือกับกระทรวงการคลัง
ศึกษาแนวทางขยายสิทธิประโยชน์
บัตรสวัสดิการ สามสิบ บาทรักษา ทุกโรค อืม
ครอบคลุมบางโรคเพิ่มเติมจากปัจจุบัน

อย่างเช่นโรคไตแล้วก็โรคมะเร็ง
นี่ไง ซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไป
เพราะว่าตอนนี้อยู่ในระหว่างการหารือ

ใช่แล้วก็พวกทั้งหมดที่พูดไปในโรคร้ายแรงต่างนะ
ใช้เงินในการรักษาสูงมาก
ซึ่งถ้าเกิดบัตรไม่ได้ครอบคลุมก็จะลำบาก

วันที่สมมุติรักษากันจริงเกี่ยวกับมะเร็ง
รายได้สูงแค่ไหนก็ไม่พอรักษาเนาะ

มะเร็งเราไม่รู้ว่าสมมุติมันเป็นปุ๊บแล้วตายปั๊บก็ยังดี

โอ้โหคุณ ก็ป้องกันไว้ก่อนสิจริงๆเรารู้จักการป้องกันไว้ก่อน
ตั้งเยอะแยะเลยไม่ทำกัน มันก็ยากพี่
มันยากเนี่ยก็พูดอย่างนี้ ไม่ใช่ฟัง
วันนี้ทุกอย่างต่อให้คุณกินผักกินย่ากินข้าวพี่ม้า
มันคือสารเคมีล้วน มันคือสารเคมีล้วน
คุณกินข้าวที่ใส่ปุ๋ยเคมีคุณก็เป็นมะเร็งอยู่แล้ว
หรือวันนี้คุณกินปลากินปลากับผักอย่างเดียวก็เป็นมะเร็งอยู่แล้ว
ได้อยู่แล้วเพราะว่าทุกคนใช้สารเคมีหมดเลย

ตอนนี้ว่ามะเร็งมันมันเกิดมาจากอะไรไม่รู้เลยค่ะ
อยู่ดีอยากจะเป็นก็เป็นบางคนดูแลตัวเองดีมากอย่างน้อง
แล้วก็สังเกตไหมเขาบอกว่ามนุษย์เราทุกคน
ส่วนใหญ่ไม่ว่าจะรวยสุดรวยระดับประเทศหรือจนสุด

คำถามหนึ่งเขาว่าไงรู้ป่ะทำไมต้องมาตรวจเจอระยะสุดท้าย
ส่วนใหญ่เลยคนจะต้องมาตรวจเจอระยะสุดท้ายเกือบหมดเลย

ไม่ใช่ไม่กล้าไปตรวจ เพราะว่าคนบางหาไม่เจอพี่ หาไม่เจอ
ทุกวันนี้มะเร็งมันแบบว่าตัวร้ายแรง คือ เล็ก นิดเดียว เล็ก จิ้ว เดียวเองอะบางที
แล้วปรากฏว่าเขาบอกว่าคนที่จะรู้ได้จริงคือการส่องกล้อง
สั่งการส่องกล้องทีอะมันเจ็ดแปดหมื่นสี่ห้าหมื่น
หรือการเข้าอุโมงทีเนี่ยห้าหกหมื่น
คนทั่วไปเงินเดือนสองหมื่นกว่าบาทจะเอาเงินที่ไหนไปตรวจ
หรือเป็นเพราะว่ามันมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรวัฏ เป็น วัฏจักรของของการของของโลกนี้ไหม
วันนี้มันมันมันเกิดจากการกินหมดทุกอย่างแหละ ไม่ไม่
ไม่หมายถึงว่าคือหมายถึงว่า ไม่ใช่
หมายถึงว่า พอพออะไรพออะไรที่มันแบบว่ามากไปล้นไปเยอะไป การพัฒนาการ
ธรรมชาติมันก็จะเป็นการแบบว่าตัดทอน
นี่ไงก็ง่ายก็แค่นี้ ถูกป่ะแล้วมันเยอะไปไง อืม
คือคุณลองคิดดูนะคนเกิดเกิดตลอดทุกนาที
ทุกนาทีคนเกิดตลอดทุกนาที
เธอเข้าใจคำนี้ไหมไม่ล้นเหรอตอนนี้เราก็แย่งกันสุดฤทธิสุดเด็ดแล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็รอลุ้นกันแล้วกันว่า วันคนเป็นมะเร็ง
คือตอนนี้วิธีเดียวส่วนใหญ่คืออะไรรู้ไหมที่ทำกันคนทั่วไป กลับไปนอน
รอตาความตายอยู่บ้านแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเขาบอกความหวังอีกอย่างคือ
คือกัญชาดูว่าวันหนึ่งกันถ้าสมมุติกัญชาที่เอามารักษาคนที่เป็นมะเร็งได้แล้วจริงๆเนี่ย
มันช่วยได้จริงก็จะช่วยประหยัดค่ายาลงมาเยอะเหมือนกัน
พักกันสักครู่ช่วงหน้า น้ำรอการระบายกลายเป็นโรคใต้น้ำเลยฮะเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง
เอาละนี่เป็นคลิปพลังบวกแล้วกัน
ขอบอกถึงหน่อยเมื่อเจอน้ำรอการระบายถึงบ้านเนี่ยนะฮะ
เจ้าของบ้านก็เลยขอสวมบทแอเรียลเงือกน้อยผจญภัย
คุณดูสิคนเรานี่บางทีมันก็คิดบวกได้เยอะนะ
เปลี่ยนบ้านเป็นโลกใต้น้ำพร้อมแซวขำ
ดูสิกระเบื้องกลายเป็นทะเลตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้
ทำเอาโซเชียลมีการแชร์กันเยอะพอสมควรนะครับ
คุณดู นี่ อ๋อฟาวเดอร์ ฉันอยากจะ ไปหาเจ้าชายที่บนโลกมนุษย์ ข้างบนนั้น คงจะมีอะไรดีๆรอเราอยู่
ข้างบนนั้นคงจะมีอะไรดีร้อนรูดอยู่เยอะเลยล่ะ
เดอร์โฟลเดอร์ว่าเสด็จพ่อจะยอม ไหมอะ พร้อมข้อความระบุว่า
เผยให้เห็นสภาพ ภายในบ้าน ที่ถูกน้ำท่วมขังเนี่ย ที่เรียกว่า แตก
แล้วเจ้าของโพสต์ได้สวมบทเป็นแอเรียล
ใช่ เลียนแบบเสียงการ์ตูนด้วยนะ
โดยใส่เนื้อหาแซวขำอาทิตกระเบื้องกลายเป็นทะเลไปได้ยังไง
อะไรอย่างนี้เหรอ รองเท้าลอยน้ำนั่นเห็นไหมพีคสุด
ระวังเจอมนุษย์ตู่นั่น หรือคนขี้ตู่
งานนี้เรียกเสียงฮาจากโซเชียลกันทั่วหน้านะฮะ
คนเข้ามากดแชร์กดไลค์กว่าหมื่นครั้งคุณเอ้ย
ได้นะคุณแม่ก็เป็นเอเรียล คุณแม่เป็นแอเรียลได้ไหม
เรียกอะไรล่ะเสียงแหบขนาดนี้อีบ้า
คุณแม่ อีบ้า นี่เขาเห็นหน้าคน
ไปละ เธอเอาเสียงไป ไม่เห็นหน้า เขาเห็นหน้ากลัวโดนไง ไม่เห็นหน้าใช่ไหม
โถเสียงเพราะขนาดนี้น่ารัก
เขามีลุงตู่ไง นะเขาบอกว่า
ที่เช่นแบบว่า พีคสุดคือระวังเจอมนุษย์ตู่หรือคนขี้ตู่อะไรอย่างเงี้ยนางนางก็กลัวอยู่
เรื่องนี้มีชายเพี้ยนคนหนึ่งเขาแน่จริงเลย
แก้ผ้าลงไปเล่นน้ำ ไอ้แก้ผ้านี่เราก็ตกใจแล้วนะ
แต่ไปเล่นน้ำนี่นะเอาลงไปเล่นนะ
เพราะว่ามีพฤติกรรมที่แบบว่าสุดหามกันเลยทีเดียวนะคะ
หลังจากที่ก่อวีรกรรมเนี่ยคือเปลื้องผ้าล่อนจ้อนเลยนะกระโดดลงไปใน
ฉลามจ้า สบายใจสิจ้าก็ว่ายเล่นนี่นะ ไม่สนใจใดทั้งสิ้นบ่อฉลามอันนี้เนี่ยมันอยู่ใน ว้ายแล้วเป็นไงบ้างอะ
นะฮะนั้นเนี่ยในเดือนตุลาที่ผ่านที่ในเดือนตุลานี่แหละที่เขาแบบว่า
ไปเจออิตานุ่มคนนี้ แล้วมันไม่กัดเหรอ?
ก็นี่ไง มันจะ ยังไงล่ะคะคุณเขาไม่ได้ตีฟินด้วยอะ

แล้วเขาไม่ห้ามกันเหรอ ก็ไม่

ใจ จะขึ้นมานะคุณแม่ลง สบายใจ ไง

เลยเอาอีกไหมอีกรอบไหมนั่นเป็นต้นแล้วเดี๋ยวกันนะเดินขึ้นมาตรงนั้นก็ไม่ใส่อะไร โอ้ อืม นะ
นักท่องเที่ยวก็เรียกได้ว่าถ่ายคลิปกันแบบสุดฤทธิ์

ปกติมันจะมี คนลงไปแต่ว่าเขาจะมีคน
ส่ชุดนะคุณแม่เขาใส่ชุดมีฟินมีอะไรอย่างนี้

หลังจากนั้นเนี่ยสี่วันเนี่ยเขาก็ไปตามจับมาได้นะ

เขามีอาการกึมครึ้ม นี่ไง
แอลกอฮอล์ไปสองแก้ว สองแก้วนี่ก็ทำอย่าง นี้ได้ อยากให้มา ฟาร์ม จระเข้สมุทรปราการหน่อย โอ้โอ้

เหลือละ เกินร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ กำลังแบบว่า สรวนสเรแล้วอะ สองแก้ว สรวนสเร นี่สองแก้วสรวน เอ๊ะหรือว่ามีพอกินไปแค่สองแก้วอาจจะสามสิบกำลังคลึกครื้น สองแก้วกำลังคลึกครื้น

ก็ยอมรับแล้วก็ต้องขอโทษด้วยครับ
ที่แบบว่าได้กระทำอะไรอย่างนี้ไปนะคะ

เคยมีเนี่ยนะเขาไปสืบประวัติมา

ตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเรานี่ก็ไม่เบานะ
ภายหลังจากที่ต้องเห็นชายคนนี้เนี่ย

พ่อเนี่ยคือหมายถึงว่าพี่ชายเขาเนี่ย
ฆ่าพ่อเขาเองต่อหน้าต่อตาอ๋อ

ตั้งแต่ตอนที่เขาเพียงอายุสิบห้าปี

ฝ่ายทนายความของวีเวอร์เนี่ยก็เลยชี้แจงเพิ่มเติมมานะฮะ
เขาก็เลยได้รับคำปรึกษา

ก็ใช่ ที่ญี่ปุ่นด้วยนะ ใช่

ไอ้บีเวอร์มันว่าไงรู้ไหม หันมาปั๊บ บอกว่า

ไม่หรอกฉันว่าป่วยประสาทแล้วล่ะ
ตกใจว่าเจอปลาที่ใหญ่กว่า ไม่นะ

คุณแม่คุณแม่ลงสักหน่อยไหม ไม่ค่ะก็เหมือนกับคนที่ไปไหว้ไป

คนที่ลงไปให้อาหารปกติ แต่ว่าเขาไม่ได้แก้ แต่ถ้าเป็นคุณแม่ลงไปปลาฉลามก็กลัวดีแหละ หนี
ขนาดคนยังกลัวคุณแม่เลย ปลาต้องกลัวเลย อีบ้า ตาย กลัวอะไรก็ยังอยู่ล้อมรอบเลยตอนนี้
อีกเรื่องหนึ่งค่ะไปที่ญี่ปุ่นนิดนึงเขาก็ต้องไปแก้ปัญหา
โรคจิตที่ชอบลวนลามหญิงสาวในรถไฟฟ้าอะไรแบบนี้
ตอนนี้เขาบอกว่าหวั่นจะกระทบกับโอลิมปิกปีหน้าที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชม
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยา หกสอง ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อธนากรใจสุขสกุลดี
รายงานข่าวที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่น
ระบุบอกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกับการรถไฟทุกสายเลย
ออกประกาศถึงแนวทางการรับมือกับพวกโรคจิตที่ลวนลามผู้หญิงในรถไฟ
รายงานก็ระบุบอกว่าโดยเฉพาะในปีหน้านั้นจะมีมหกรรมกีฬาโอลิมปิก สองพัน
ตำรวจคาดว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยจะออกมาสร้างความปั่นป่วนมากๆเลยให้กับสาธารณชนน่ะนะคะ
ทั้งนี้ในปัจจุบันก็มีเว็บบอร์ดนัดหมายเชิญชวนแลกเปลี่ยนข้อมูล
เมื่อได้กระทำการลวนลามสำเร็จมีการแบบนี้ด้วยอะ
คือหรือว่าจะมีการโพสต์แล้วก็มีการให้คะแนนชื่นชมกันอีกต่างหาก
ตำรวจก็เลยเปิดเผยบอกว่าการลวนลามผู้หญิงในรถไฟนั้นถือเป็นอาชญากรรมอย่างหนึ่งเลยทีเดียว
ศาลกำหนดให้มีโทษรุนแรงมากขึ้น
แต่ว่าชาวโรคจิตก็ไม่ได้ลดน้อยลงแต่อย่างใดเลยคุณผู้ชมค่ะ
กลับกันนะยังมีพัฒนาการรูปแบบและวิธีการมากขึ้นเข้าไปอีก
โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติญี่ปุ่นก็ให้รายละเอียดเกี่ยวกับการลวนลามในรถไฟ
บอกว่าอย่างนี้หนึ่ง มีที่นั่งว่างเยอะแต่ไม่นั่งเลย
กลับ มานั่งแนบชิดคลอเคลียร์อยู่ใกล้ๆนี่เขามีวาดรูปการ์ตูนไว้ด้วยนะอืม
แทร่งทำเป็นหมดแรง เหนื่อยจากการทำงานมาก
แล้วก็เอาคางเนี่ยมาวางแหมะซบที่ตรงบ่าไหล่เพื่อสูดดมกลิ่นของคุณผู้หญิง อืม
หรือว่าสามจับผมมากัดกินหรือว่ากัดเล่นอันนี้มันใช่ไหมเนี่ยสี่
จับกุมมือที่จับห่วงในรถไฟแบบไม่รู้ไม่ชี้แน่ ประกบมือกันเลยอืม
เอาบริเวณเป้าของตัวเองมาถูเสียดสีทางด้านหลังของผู้หญิง อืม
ใช้นิ้วมือลูบไล้เส้นผมหมุนวนด้านบนศีรษะผู้หญิงเล่นไปเรื่อย อืม
ล้วงอวัยวะเพศออกมาชักสำเร็จความไข้ใส่จนด้านหลังผู้หญิงเปิดเปื้อนไปหมด
เคยเล่าว่าเคยเจอคุณแม่เจอที่ไหนรถ รถเมล์ เมื่อก่อนขึ้นรถเมล์ อ่าที่สาทรแล้วก็ ที่ฝรั่งเศสก็เคยเจอ ที่ไหน เออ ในเมือง ไทยนี่ใช่ไหมคะ อ่า ฝรั่งเศสด้วยอ้าวอ้าวอ้าวแปดค่ะเอาเท้าข้างหนึ่งเหยียบยืนบริเวณที่ว่างตรงหว่างขาของผู้หญิง เพื่อหวังจะแนบชิดในจังหวะรถไฟโยกอืมดูสิอะ เออเอา เหรอคิดกันได้ขนาดนั้น
ตำรวจเขาแนะนำอย่าง นี้ ว่าถ้าเจอการกระทำทุกรูปแบบให้ใจเย็น ก็เป็น จิตไงเป็นจิต
มีสติพยายามจับให้ได้คาหนังคาเขา
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าพนักงานสถานีรถไฟโดยเร็วที่สุดถ้าเกิดเรา
ตรายมากฉันยังเห็นคาตาบางทีเนี่ย masturbation ตัวเองอยู่ในรถเมล์เลยอะซึ่งให้เห็นอย่างเงี้ยแล้วบางทีก็อยู่ใต้สะพานอย่างเงี้ย
เครียดมันเป็นจิตอย่างหนึ่งคือมันมีความสุข
ไม่ใช่ ไม่ใช่ฉันคนเดียวบ้าคือหมายถึง

ให้คุณแม่เป็นไอดอล เออ ในห้องน้ำตามปั๊มว่าลูกคุณแม่ไม้ขายดีแบบหนึ่งนะ ไอดอลบ้าเลยเหรอ หมายถึงแปะรูปเอาไว้อยู่ใช่ไหม แม่สมัยก่อนแต่ก่อนแต่ก่อน บ้าหนุ่มสาวเหรอไม่เธอเชื่อไหมว่า
นะ สติเป็นเรื่องที่สำคัญแต่พอเวลาเอาเข้าจริง
ริงแล้วเนี่ยสติบางทีกระเจิดกระเจิงเชื่อไหม เคยเจอเนี่ยนะยืน สติแตกหมด พอเจอนะความจริง น้องคุณแม่

เศสเนี่ยและเสร็จแล้วมันจะมีรถรถรถส่วนตัว
คันหนึ่งเนี่ยมาจอดอยู่ข้างหน้าพอดีเลยแล้วมันก็ควักไอ้นั่นออกมา

ยืนแล้วแบบตกใจอะเธอเข้าใจไหม
คือมันคืออะไรคือมันมันไม่ทันที่จะนึกอะไร
ตกใจมือสั่นแบบกลัวไปหมดเลย
มันคืออะไรอะมันไม่ใช่เป็นเรื่องของแบบว่าเห็นแล้วเกิดอารมณ์นะแบบ

ดังนั้นเนี่ยโหมันต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีเลยนะ
แล้วอย่างหนึ่งก็แบบว่าเราต้องเดินหนีหรืออะไรสักอย่าง

ยกกล้องขึ้นมาถ่ายรูปเอาให้เอาให้คาหนังคาเขาเลยถ่ายให้ชัด

นี่จะบ้านี่รถเม

พูดโบราณแล้วสามสี่สิบปีที่แล้ว

เสร็จแล้วเนี่ยฉันก็ยืนรอวันนั้นมันเป็นวันอาทิตย์

ฉันก็บอกเอาอีเวนก็รีบวิ่งลงใต้ดินเลยทันที
พอลงใต้ดินนี่มีคนวิ่งตามด้วยตอนดึก
น่ากลัวมากวิ่งตามรูปผมเนี่ยโอ้โห
วิ่งหนีแทบตายเธอต้องไปเจอ

หารโรงแรมก็ตามไปเขาเอาถึงห้องมาแล้ว

เขาบอกจะขอคิมแต่งงานแล้วเหรอจริงเหรอ เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังนะ เอาเลยโอ้ย
เรื่องต่อไปมาดูเรื่องของความสวยความงามกันบ้างดีกว่านะคะ
ในยุคนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นยุคที่เทรนด์ต่างๆเปลี่ยนแปลงไปแบบรวดเร็วมากๆจริงคุณผู้ชม
โดยเฉพาะเทรนด์เรื่องของสีผม
เราจะเห็นว่าสาวหลายคนเนี่ยเลือกที่จะเปลี่ยนสีผมตามเทรนด์แฟชั่นในขณะนั้นนะนะ
พอเรื่องสีผมจบปั๊บ ทีนี้สีคิ้วเหมือนกัน
ดันไม่จบด้วยอะพอทำผมเสร็จคิ้วมันก็ต้องไม่จบสิคะ
สีผมไปทางสีคิ้วไปทางหนึ่งอย่างนี้ไม่ได้

การจะหาดินสอเขียนคิ้วให้ใกล้เคียงกับสีผมนั้นก็ยากแสนยากจริงๆ

ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์เด็ดมาช่วยให้สาวดูดี
ไม่ว่าจะลุค ไหนคุณก็สามารถสวยปังได้อืม
นี่เลยค่ะ ดินสอเขียนคิ้วตัวดังของเคที่ดอลนะคะ
ตัวนี้เขาเรียกว่ามีรีวิวกันในทวิตเตอร์ด้วยนะคะ
นี่แหละค่ะที่ที่ฉันถืออยู่นี่แหละค่ะเขาเรียกว่า
ซึ่งเป็นดินสอเขียนคิ้วที่มีขนาดเล็ก
เล็กเรียวเล็กพกพาสะดวกมากเล็กจริง

ต้องบอกอย่างนี้นะสำคัญมากเนี่ยนะคะว่าดินสอที่ยังเล็กมากๆเนี่ยนะ
คุณรู้ไหมพอเอามานี่แค่ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรนี่

ไอดอล ใช่เวลารีวิวเขาต้องหันให้เห็นอย่างนี้ด้วยใช่ใช่

ไว้ปัดใช่ไหม เอาไว้ปัดไงแล้วคุณก็จะได้คิ้วที่ฟูสวยงามมากเลยจริง
มีด้วยกันทั้งหมดนะ แปด เฉดสีอย่างที่คุณเห็นอยู่นี่
มีสีอะไรบ้างมีโทนดำแน่นอนนะคะน้ำตาลเทาบรอนทองหรือว่าคาราเมล
อย่างชนิดเรียกว่าลงตัวกันเลยทีเดียวนี่ไงที่ฉันทำให้ดู นิดหนึ่งก็ได้ อืม
นี่เห็นมั้ยเพราะเวลาคุณใช้เส้นเล็กก็จะเขียนง่าย
ถูกต้องนะคะ อย่างนี้เห็นไหมแล้วข้างนี้ก็ปัดเอานี่ นี่แล้วก็เกี่ย
จริงต้องบอกว่าเรื่องของราคาดีงามมากคุณผู้ชมค่ะเพียงแท่งละเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง
มีสองแพ็กเกจจิ้งให้เลือกนะคะคือแบบที่เป็นกล่องแล้วก็แบบพุ่มพลาสติกโชว์สินค้าก็สามารถที่จะหาซื้อได้ที่ร้าน
ค่ะ ช่วงนี้พระเอกนางเอกที่แบบว่าตัวท็อปๆนี่เขาก็เริ่มเปิดเรื่องความรักกันมากขึ้นแล้วเนาะ
เห็นไหมณเดชน์ยายาเขาเปิดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว ไอ้พอสลันเขาก็เปิดร้อย ขึ้นรถไฟฟ้า
พี่เวียกับน้องเบลล่าก็เที่ยวยุโรป เปิดเขาแบบว่าเหมือนเดี๋ยวนี้พระเอกนางเอกยิ่งยิ่งจิ้นเยอะคนยิ่งตามเยอะ คุณกรณ์กับพี่สีตา
แล้วยอดยอดคนมีอยู่รูปที่นางใส่ชุดว่ายน้ำเห็นป่ะ
ยอดกดไลค์จะล้านเอาอะ ยอดหุ่น
กดไลค์จากร้านเอา คือตายแบบทุกคนยิ่งเปิดเปิดเรื่องแฟนมากขึ้นคนยิ่ง แต่ชุดนั้นเนาะแซ่บมากแม่
เห็นไหมคุณแม่ม้าเขาเปิดเรื่องแฟนเขาร่ำรวยเขาแฮปปี้กัน
คุณแม่จะปิดทำไมแล้วเธอใช้คุณไอ้ม้าเปิดทำไมอะ
เอาคุณไม่ต้องเปิดสิ เอาคุณไม่ได้ปิดทำไมล่ะเขาก็รู้กันทั้งหมดแล้วเนี่ย เปิดทำไม

ทั้งหมดทั้งหมดที่อยู่สามท่านตรงนี้ปิดหมดเลยเอาบอกตรง

จะให้ฉันเปิด ให้นี่เปิดก่อน ดีไหมไม่ ไม่ใช่หยุด
อันนี้ก็ปิดอันนี้ก็ปิดอันนี้ก็ ปิดปิดเปิดเปิดไม่มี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

เรากำลังจะพูดอย่างนี้ด้วยใจเปิดมาตรงๆ

เออใช่ มันจริงๆมันควรจะเป็นอย่างนั้น อ้าว เราไม่ต้องการอะไรรู้ป่ะ มากลับ

คิดเหมือนหนูใช่ คิดแบบ อายไหมไอ้ที่ไอ้ที่ฉันสัมภาษณ์อยู่ทุกวันทุกวันเนี้ยเป็นยังไงล่ะ
พรขอให้มีเอาเลิกแล้ว เออ เอาไหมอย่างนี้เอาเหรอ โมโหสิมันไม่ อันนี้ดูคุณแม่โมโหใครอะ
เป็นหรอกเว้ยของแบบนี้มันความลับมันมี
ในโลกนี้แต่ขอให้มันชัวร์

ก็ตัดอยู่ทุกวันนะชุด ยังจะคิดจะใส่ชุดเจ้าสาวอีกเหรอ

เอาหมากปรินนะฮะกับคิมเบอร์รี่เนี่ย

จากวันแรกที่เริ่มจากการเป็นคู่จิ้นกันก่อน

จากคู่จิ้นเขาสองคนก็เลยมาเป็นคู่จริง

ก็ยังไม่ได้รับการเฉลยใดนะฮะ

ล่าสุดความรักของเขาเนี่ย

ภาพหวานของทั้งคู่ที่ดินเนอร์ฉลองกันในวันครอบครัวแล้วก็
มีความรักให้กันเนี่ยนะฮะ
เอาง่ายเขาแปลว่าอาจจะเป็นเสียงหัวเราะของคุณดวงตาของคุณรอยยิ้มของคุณน้ำเสียงของคุณ
ความเป็นคุณทั้งหมดมัดทำให้ผมตกหลุมรักความน่ารักของคุณมาหกปี

นะฮะแล้วก็ปุ๊บคิมเบอร์รี่เขาเขียนต่ออีกว่า
เป็นอีกปีที่เราจัดโดยไม่ทะเลาะกันและยังคงต้องการที่จะใช้เวลาทุกปีนะที่น่ารำคาญไปกับคุณว่ะ
น่ารักใช่เห็นไหม ให้รู้สับบ้าง
แล้วก็ปากเขาก็จะตอบอีกนะว่าเราทะเลาะกันแต่ดีแล้วผมจะได้สูดเอาอากาศของคุณเนี่ยเข้าเต็มปอดเขาเลยเมื่อรู้สึกถึงสัมผัสของคุณอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไป
หวานมากทีเดียวอ่ะ

แต่วันนั้นจำได้ว่าน้องหมากออกมาตอบคำถามไปก่อนหน้านี้เรื่องแต่งงานแล้วนะถ้า
เขาก็ยังแต่หมายความว่ามันหกปีไง

เป็นพระเอกอย่างนี้ให้คนจิ้นจิ้นไปอย่างนี้มากกว่า ตอนนี้โอ้โหช่วงนี้ เก็บตังค์ของคุณแม่โกยก่อนสิ
โกยทั้งคู่เนาะ อะไปต่อกันเลยมากกี้หน่อยคุณไอ้ม้า คุณไอ้มากกี้หน่อยค่ะ มากกี้ คุณแม่ข่าวมากกี้ มากกี้
กี้นี่ไงเขามีลูกไง นิดหน่อยนะ คุณแม่ใครไลน์มา พูดออกทีวี เพื่อนเพื่อนเพื่อนเพื่อน ของคุณแม่ เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อน

ต้องบอกงี้ว่ามากกี้มีลูกแฝดใช่ป่ะ

เออแต่เดี๋ยวนี้ชอบหา มันต้องหาโรงเรียนกันแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ
ไวจริงเลยทีเดียว
ก็เรียกได้ว่ากำลังจะดูว่าเป็นโรงเรียน
นานาชาติหรือว่าโรงเรียนไทยดี

ก็อยู่ในช่วงที่ดูอยู่นะ
นางบอกอย่างนี้ตอนนี้ลูกก็ยังไม่

แต่ว่าค่อยดูไปเรื่อยใจเย็น
ผู้ชายคน ชายหญิงคนชายคนก็ดีเลยล่ะ
พอโรงเรียนแรกที่เขาเข้าเนี่ย

มากกี้เนี่ยให้ความสำคัญตรงนี้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ

จะชอบการเรียนแล้วก็มีความรู้สึกว่า

ในทิศทางที่ดีหรือไม่ดี
คือมันต้องเริ่มต้นมันต้องอย่างนี้ก่อนใช่ไหม

มันจะได้แบบพื้นฐานแน่นอะ

เสร็จแล้วเนี่ยพอเข้าโรงเรียนแล้ว

มันก็จะต้องสนุกรักในการเรียนนะฮะ

ก็พยายามหาอยู่ไม่ว่าลูกจะจบ

อะไรอย่างเงี้ยคือว่าเขาก็จะรู้สึกว่า

ที่สนุกนะฮะต้องควบคู่กันไป ก็ยังตกลงกับพี่ป๊อกอยู่นะคะว่าจะเอาโรงเรียนไหนดีนะคะตกลงจะเป็นโรงเรียนนานาชาติ อืม

ก็คือจริงแล้วเนี่ยนะใจเราอะนะ นานาชาติ

ว่าจะสูญเสียความมีวัฒนธรรมไทยไป

อย่างคนไทยเนี่ยอาจจะส่วนมากเนี่ย

เป็นความเรียบร้อยนู่นนี่นั่นแต่ข้อเสียนางบอกบอกว่า

แบบว่าแสดง ตัวตนออกมา

ถ้าอยู่ในโรงเรียนฝรั่งมันจะกล้าพูดกล้าอะไรมากขึ้นไง

แล้วแต่คน ลูกชมพู่เข้าโรงเรียนยัง

เด้นนะเนอะ ก็น่าจะไปไปฝรั่งเศส ไปอเมริกาเห็นนางลงว่านางถึงอเมริกาแล้วนี่

คุณอุ้มลักษณะเขาแบบว่า
บอกเลยว่าผู้หญิงเนี่ยอย่าหยุดสวยนะคะ

แม้จะมีลูก มีเต้าไปครอบครัวถูกต้องแต่ ทำจมูกมาใหม่สวยเชียว

โพสต์ภาพเซลฟี่แบบใส่แว่นตา

ปิดหน้าปิดตาพร้อมกับข้อความระบุ
บอกว่าแม่ถอยซีรีส์มาใหม่จ้ะ

แม่ปรึกษาหมอมาอย่างดียาอะไรกินได้ไม่ได้

แม่ไม่แอปว่าผอมแล้วจมูกโด่งหน้าเปลี่ยน
จบปิ้งรอติดตามความงามของแม่นะจ๊ะ
เขาก็รีบพูดชัดเจนเพราะเขาเบรกดราม่าเลยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย
คนมีประเด็นแน่นอนเรื่องการให้ นมน้องดิสนีย์อืม

จากนี้คุณอุ้มลักษณะยังตอบคอมเมนต์เพื่อน
คุณพ่อของเธอที่เข้ามาแซวแบบตรงไปตรงมา
บอกว่าบ้านเราไม่สตอนะป๊าสอนมา
ทำก็บอกทำรุ่นนี้ไม่มีแอป
ปิดบังเรื่องศัลยกรรมแล้วชัดเจนจริง

เรารอชมความสวยความงามของพี่เขาดีกว่า

อะเบรกกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้า

มามาดูภาพของดีเจมะตูมกันดีกว่า
กับลุคใหม่ผมยาวเท่มากเลย

คล้ายกับไปตะกองนะในแบบพม่า
นี่ดูสิคุณผู้ชมจะรอดไหมลองดูรูปค่ะ

เป็นลุคที่แปลกตาที่หลายคนไม่ค่อยได้เห็นนะคะ

แล้วเขาถามแฟนคลับว่าลุคใหม่เนี่ยเขารอดหรือว่าไม่รอด
โดยมีเพื่อนดาราเข้ามาแบบ
แสดงความคิดเห็นรวมถึงชาวเน็ตเนี่ยนะคะ

และชอบว่าลุคนี้เนี่ยหล่อมาก

แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคนมองว่าคล้ายไปตะกองนะคะ
หนุ่มในแบบสุดฮอตชาวเมียนมานะคะ

ก็คล้ายอยู่นอกจากนี้เนี่ย
บางคนก็มองไปในทางสวยปัง

สาวซ่อนอยู่ภายใต้การจือปากนั้น

ว่าแล้วก็ตามไปส่องลุคใหม่ของดีเจมะตูมดีกว่านะคุณผู้ชมค่ะ

คุณจะมองว่าสวยหรือว่าหล่อกันแน่

บอกว่าราศีใดในช่วงนี้แบบว่า

แล้วเป็นเขาเป็นราศีเขาพอดี

เพราะเขาไปเที่ยวกับฟงกับแฟนไม่ไม่แบบไม่รู้สึกอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไอจีระบุส่วนตัวว่าเลิกกันแล้วค่ะ แล้วก็โพสต์อีก
มีรูปในผับกับผู้หญิงคนอื่นล่าสุด

ถึงประเด็นดังกล่าวระบุว่าผมขอสารภาพทุกอย่างนะครับสำหรับ
เรื่องที่เกิดนะเรื่องแรกคือผมไปเที่ยวไต้หวันกับเพื่อนครับ
แล้วเห็นน้องพิตตี้ที่เคยรู้จักกันไปเที่ยวไต้หวันผมเลยชวน
น้องเขากับเพื่อนเขามากินเหล้าที่ผับครับแล้วก็โดนเดียจับ
ได้เพราะถ่ายรูปเพื่อนเขากอดคอเพื่อนผมนะแล้วก็มือถือนะฮะซิง
กับคอมครับซิงค์กับคอมครับนะและอีกเรื่องคือเมื่อเดีย ว่า
หลับนะฮะแล้วไปเดอร์ตี้บาร์ครับนะโดนรุ่นน้องเดียเนี่ยถ่าย
คลิปจังหวะที่ผมกอดคอหรือโอบไม่รู้จำไม่ได้ครับแล้วเขาก็
ส่งไปให้เดียดูครับขอโทษเดียกับครอบครัวเดียมากๆด่า
ผมเลยผมเฮียเองผมมันเป็นคนเฮียล้านเปอร์เซ็นต์นางว่าอย่างนั้น
นะนิกกี้นัชัดก็ได้ลบโพสต์ข้อความดังกล่าวออกไปแล้วนะฮะ
ขณะที่โลกออนไลน์มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ
แฮชแท็กนิกกี้เดียเกี่ยวกับประเด็นที่เกิดขึ้นอย่างมากมายเลย
แหละ เนาะ โอ้ โหคุณเอ๊ะแฟนเขาเป็นแอร์ไหม ที่เคยวันนั้นเขาเคยพูดในรายการ ใช่เป็นแอร์เป็นแอ
แอร์โฮสเตส โถวันนั้นยังพูดถึงอยู่เลยดิกี้เพิ่งจะเจอกันเนี่ย แฟน
เขาบอกมันหลายครั้งแล้วกับพีตรงพีตี้เนี่ย ก็มันทำรายการ

จะเป็น ไอ้นี่ไหมคะไทยสมาย

เพราะว่าไม่เคยลงรูปแฟนเลย

อ๋อเหรอ แฟนๆก็โกรธนะพูดจริงนะนิกกี้ ไม่
วันนั้นก็ยืนยันว่าสิ่งที่เขาขอโทษเป็นเรื่องจริง
เพราะเพื่อนหนูเนี่ยรุ่นพี่หนูเนี่ยเขาไปเดอร์ตี้บาร์เนี่ยแหละ
เขาคนก็รอถ่ายรูปกับอีดิกกี้เต็มเลย
ถ่ายไม่ได้ครับหนีแฟนมาครับ เออ อ๋อเราไปบอกเขาอีกแต่ปกติมันเป็นคนพูดตรงไปตรงมา เนี้ย เรื่องใหญ่ เลยโอ้ ยโถพระคุณเอ้ยเอาเอาเอาเอา บอกว่า ไม่ไม่ถ่ายนะครับไม่ถ่ายนะครับ

ล่ะ ใช่เพื่อที่จะมาช่วยเหลือเกี่ยวกับ แฟนมีต ใช่ไหมแฟนมีต จัด งานแฟนมี ตเอา

เป็นกำลังใจแล้วก็ส่งแบบว่านะฮะ

ไปช่วยกับผู้ที่ประสบภัยนะคะปกติแล้วเนี่ย
ก็เป็นคนจัดงาน
แต่ครั้งนี้อยากจะตอบแทนแฟน
โดยการสนับสนุนมาตลอด
โดยการจัดด้วยตัวเอง

ๆทั้งสิ้นเนี่ยนะคะเอาไปสมทบกับ

ก็จะมีเนาะหลายคนที่ เพื่อจะช่วยเหลือ
พี่น้องที่ประสบภัยอยู่แต่ตอนนี้เนี่ย

ที่แบบว่าโอ้เยอะมากเลยคนนั้น

พี่จะบอกว่าช่วยได้ช่วยเถอะ
อย่าไปบอกว่าคนนั้นเอาภาพเอาซีนอะไรเลย

เพราะไม่รู้ว่าจะเริ่มซ่อมอะไรก่อน จริงๆตอนเนี้ยอืมอืม

สรุปคุณแม่มดดำคนถามมาเยอะ จ่ายเงินแล้วใช่ไหมคะ ว่าลงไหม เออพี่ไปวันไหนอะ จ่ายแล้วฉันจ่ายออกทีวีวันนั้นนวัดช่วยฉันด้วย ทั้งหมดทั้งหมดเท่าไหร่คุณแม่ ก็ฉันก็ทำ ที่วัดแสน ทั้งหมด แสน ใช่ไหม เอาให้ไหมคุณแม่มันน่าอายปล่อยเขา
มาทวงเงินเนี่ยหนูกลับบ้านคนถามว่าคุณมดดำเป็นคนอย่างนั้นจริงเหรอไม่ไม่ได้เขี่ยคุณ

ดูจะรวยนะหนูว่าพี่มดดำเขาไม่รวยเขามีพอกินพอใช้แต่เรื่องทำ
บุญเขาเต็มที่มากเขาไปสร้างวงสร้างวัดอะเยอะจริง ใช่ใช่เออแองจี้ดีเห็นไหม พูดดี และรูปหลัง

เขาทำบุญตลอด เพราะเขา ทำบาปกับคนไว้เยอะกับแม่ เขาทำ เยอะ คนนี้ โอ้ยเอาเข้าไปเหมือน มาดีละ ไป พรุ่งนี้กลับมาเจอกัน ใหม่นะฮะวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ เจอ กันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หนูก็เขาจ่ายไปแล้วค่ะเดินไปอีกบ้าน